ประเด็นเรื่องปีห้าเจ็ดก่อนคุณต้องการอธิบายเรื่องนี้ไหม

เนื่องจากเห็นปัญหาในการผูกขาดรัฐสภา

เพื่อแก้ไขกฎิกาในการเลือกตั้งบางอย่างใช่ไหมครับ
ทำให้เข้าใจมาโดยตลอด

ทีนี้กลไกรัฐมนุนหกสิบเนี่ยเลยแก้ไขการผูกขาดอำนาจใหม่
อย่างที่บอกว่าสวมาจากการแต่งตั้งสองร้อยห้าสิบเนี่ย
มาจากปัญหาการที่มองว่านักการเมืองเนี่ยผูกขาดอำนาจในรัฐสภา

เพราะมองจากฐานคิดที่ว่านักการเมืองคอรัปชั่นทุจริต
โอเคผมกำลังจะอธิบายเรื่องนี้ว่า
ถ้าเราสังเกตดูสถิติในการ ทุจริตคอร์รัปชันของนักการเมืองเนี่ย
ส่วนที่ได้รับผลกระทบแม้แต่ตอนที่ผมติดคุกเองเนี่ย
คนที่อยู่กับผมคือนายกท้องถิ่นนายกอบตนายกเทศบาล
หมายความว่าอะไรหมายความว่าการเมืองท้องถิ่นเนี่ยมันมีการตรวจสอบ
มันมีการอะไรที่ทำให้นายกเนี่ยสามารถเข้าไปอยู่ในเรือนจำได้เนี่ย
แต่ว่าการที่เรารวมศูนย์อำนาจมาอยู่ที่ส่วนกลางเนี่ยการตรวจสอบมันเป็นยังไง
ใช่ไหมครับแล้วยิ่ง ถ้าเราจะบอกว่าเราต้องการไม่ต้องการนักการเมืองที่ทุจริตทุจริตคอร์รัปชันเนี่ย
แต่สิ่งที่พลเอกประยุทธ์ขึ้นมาเนี่ยการตรวจสอบเราไม่สามารถตรวจสอบได้เลย
เราไม่สามารถบอกว่าพลเอกประยุทธ์จันโอชาทุจริตคอรัปชั่นได้

อันนั้นพูดถึงตอนเป็นคสชหรือเป็นนายกหลังเลือกตั้ง

นั้นสิ่งที่วัฒนธรรมไทยเนี่ย
คือคำว่าผมจะบอกว่าวงจรอุบาทของเรามองต่างกัน
วงวงจรอุบาทในสิ่งที่ผมมองก็คือการรัฐประหารใช่ไหมครับแต่ที่พี่อุ๊มองเรื่องวงจรอุบาทก็คือว่านักการเมืองคอร์รัปชันทุจริตเพราะฉะนั้นมันมาจากฐาน
ที่มองว่านักการเมือง ทุจริตคอร์รัปชันจึงต้องมีอำนาจทหารเพราะฉะนั้นมันไม่ใช่ใช้อำนาจการเมืองเหนือการทหารแล้วใช่ไหมครับปีห้าเจ็ดชัดเจนว่าเป็น
การใช้อำนาจทหารนำการเมืองใช่ไหมครับ ตอนปีห้าหกพวกผมก็ออกมาเคลื่อนไหวพรบนิรโทษกรรมนะครับ

เหมาเข่งเราออกมาเคลื่อนไหวแต่การที่รัฐบาลยิ่งลักษณ์เนี่ย
ประกาศยุบสภาแล้วเนี่ยใช่ไหมครับมันนี่คือ

แต่สิ่งที่กลุ่มกปปสไปต่อคือการเรียกร้องการปฏิรูป

และเป็นสิ่งที่พวกเราออกมาพูดก่อนวันที่
พฤษภาปีห้าเจ็ดว่าวิธีทางอย่างนี้มันจะนำไปสู่
ในเมื่อสภาวะ รัฐบาลเนี่ยไม่มีรัฐบาลแล้วครับใช่ไหมครับ

สิ่งที่นำมาสู่การรับประหารคืออะไร
คือการที่กลุ่มผู้ชุมนุมไปต่อใช่ไหมครับ
ไม่ปล่อยให้พอรัฐพอรัฐว่างไปเนี่ย

แต่สิ่งที่มันเป็นความเป็นจริงคือ
กปปสไปต่อต้องการที่จะปฏิรูปก่อนเลือกตั้ง
และวันที่สองใช่ไหมครับสองกุมภาพันธ์เนี่ย

เหตุที่จะเป็นโมคะได้ต่อเมื่อเกิดภัยพิบัติธรรมชาติ
ใช่ไหมครับจังหวัดนั้นเกิดภัยพิบัติไม่สามารถจัดการเลือกตั้งได้เนี่ยเป็นโมคะ

เพราะมีกลุ่มผู้ชุมนุมไปปิดจุดเลือกตั้งไม่กี่จุด
และทำให้เกิดการตัดสินว่าการเลือกตั้งวันที่สองเป็นโมคะ
เสียงที่พวกเราเลือกเนี่ยก็ไม่มีความหมาย
สุดท้ายแล้วมันก็เกิดสภาวะไร้รัฐบาล
ไหมครับก็นำมาสู่ที่พลเอกประยุทธ์เข้ามา
แน่นอนครับว่าความสงบเราก็ตีความแตกต่างกันอีกใช่ไหมครับ

คือผมเนี่ยต่อต่อสู้กับทุกรัฐบาล
เราต่อสู้กับโครงการนโยบายต่างๆที่ไม่เป็นธรรมนโยบายที่กำหนดจากรัฐส่วนกลางไม่ฟังเสียงของชาวบ้านไม่ฟังเสียงของประชาชนไม่ว่าจะเป็นนโยบายเรื่องที่ดินเรื่องเขื่อนหรือเหมืองแร่
แล้วเราก็ต่อสู้กับนโยบายเช่น

การจะแปรรูปการศึกษาออกไปเป็นมนอกระบบ

แต่หลังจากการรับประหารขึ้นมา

ใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นในครบรอบหนึ่งปีการรัฐประหารเนี่ย
เราลิดประเด็นมาเจ็ดข้อที่เราได้เรียนรู้ว่า
การรับอาหารเนี่ยมันมีการไล่ลื้อที่ดินใช่ไหมครับ

ทีนี้ สิ่งที่มันต่อสู้กันอยู่มา

ระหว่างชาวบ้านกับกฎหมายที่มาทีหลังชาวบ้านเนี่ย

แต่สิ่งที่มันตัดตอนกระบวนการตรงนี้ไป

พอรัฐบาลผลิตการทหารมา
มีคำสั่งไล่ลื้อที่ดินใช่ไหมครับ

ที่ชาวบ้านเรียนรู้ต่อสู้มาจากรัฐธรรมนูญห้าสิบ
เพื่อที่จะออกข้อกฎหมายข้อบรรยัติชุมชนออกมา
ก็ได้พังลงไปนี่คือเครื่องมือที่ชาวบ้านจะต่อสู้

เราต้องออกกฎหมายมาปกป้องชุมชนของเราเอง
เรียนเรียนเพิ่มเติม คำสั่งไล่ลื้อที่ดินที่ไหนอะ
มันมีคำสั่งที่หก หกสิบสี่ หกสิบห้าครับ

ปัญหาที่เป็นข้อพิพาทระหว่างรัฐกับประชาชนเนี่ย
รัฐบาลพลเอกประยุทธ์เข้ามาเนี่ยไล่ลื้อออกมาเลย
มองนอกระบบรัฐบาลที่ผ่านมาเราค้านเรายันได้ตลอด
แต่พอรัฐบาลประยุทธ์มาเนี่ยเอาออกหมดเลย
เดี๋ยวฉันขออนุญาตขัดจังหวะนิดเดียวนิดเดียวคือเดี๋ยวกลับมาพูดกันในในในรายละเอียด ครับได้

คือว่าอันนี้นะคะคือมันเป็นภาพที่มันพูดกันซ้ำไปซ้ำมาอยู่หลายครั้ง
คือประเด็นที่คนพยายามจะถามคุณว่า
ข้อเรียกร้องแรกคือตัวพลเอกประยุทธ์นะคะ
คนที่เห็นว่าพลเอกประยุทธ์ยังควรจะอยู่เขาถามคุณว่า
แล้วคุณไม่ได้มองเหรอว่าก่อนรัฐประหารปีห้าเจ็ดมันเกิดอะไรขึ้น
ถึงทำให้เกิดรัฐประหาร พี่ ขอภายในหนึ่งนาทีอะก็มองครับ ผมก็โอเค
มองครับเรามองคืออย่างพวกผมเนี่ยก็สู้กับชาวบ้านมาโดยตลอดใช่ไหมครับ
ทีนี้พอรับอาหารเปลี่ยนไปเนี่ยบรรยากาศในการต่อสู้ต่างไป
ยกตัวอย่างเช่น ห้ามชุมนุมเกินห้าคน
พวกเราชาวบ้านเนี่ยตำรวจทหารเนี่ยต้องเข้าไปค้นหรือถือปืนมาค้น
หรือแม้แต่กรณีที่คัดค้านโครงการของรัฐเนี่ย
ถ้าเป็นรัฐบาลปกติค้านไม่ได้คัดค้านได้
แต่พอรัฐบาลประยุทธ์ในปีห้าแปดมีการขุดเจาะปิโตเลียม

เอาอุปกรณ์ไปเก็บไว้ค่ายเปรมจิลสุรานนท์
ใช้ทหารมากันข้างไม่ให้ชาวบ้านขวางรถที่จะไปขุดเจาะ
นี่คือสิ่งที่เราเห็นโดยตรงใช่ไหมครับ

เพราะฉะนั้นการที่เราสู้กับรัฐ

พอมาเจอรัฐบาลประยุทธ์เนี่ยสิ่งที่เราต่อสู้หายไปหมดเลย
แล้วเป็นหนึ่งในหนึ่งปีเนี่ยเราออกมาพูดเรื่องเหล่านี้

เราออกมาคัดค้านรับประหารว่าหนึ่งปีเกิดอะไรขึ้น
แล้วสิ่งที่เราออกมาพูดเราพูดถึงเรื่องการแปรรูปการศึกษา
เอามหาลัยออกนอกระบบเรื่องการไล่ลื้อที่ดิน
เรื่องการทำเขื่อนเรื่องการพัฒนาต่างโครงการต่าง
ที่ไม่เป็นธรรมแล้วก็สามารถทำได้ในรัฐบาลเผด็จการ

คือที่คุณอุทัยพูดเมื่อสักครู่นี้พยายามจะบอกว่าภาพใหญ่ขออนุญาต
พูดถึงการชุมนุมก่อนที่จะมีการรัฐประหารคือกปปส.
ฉันขอข้ามนิดนึงคือ คุณไม่เอาด้วยกับรัฐประหารฉันเข้าใจ
แต่ประเด็นคือว่าคุณจะอธิบายอย่างไร
ในเมื่อคนที่เลือกพลเอกประยุทธ์เขาก็บอกว่าพลเอกประยุทธ์มาจากการเลือกตั้งแล้ว